หลายอย่างนะครับ ขอให้มีความสุขกับท่านที่ประสบความสำเร็จนะครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติ และก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่สอบตกนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ เดินหน้าต่อนะครับ เพื่อประชาธิปไตยเพื่อเรื่องราวดีๆของประเทศไทย เพราะอารมณ์แบบนี้เราต้องคึกคืนกันหน่อยนี่คือ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐ มาแล้วครับ อารมณ์สนุกสนานนะครับ เบรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุยเรื่องของเกาะติดเลือกตั้งต่อนะครับทิศเป้สีสันข่าวเช้าตรู่วันนี้ อารมณ์แบบนี้
ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ ไปชมน้องๆว่า เมื่อได้ยินเสียงเพลงจะเป็นยังไงเชิญชมได้เลยครับ

อบผ่านเตาถ่านแล้วก็สุกแบบนี้หิวเลยครับน้ำลายไหลเลยล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ